แต่เหมือนว่าพรจะไม่ถึงพี่วูดดี้นะคุณ
ต้องบอกเลยว่าประสบอุบัติเหตุรับปีใหม่ซะแล้วค่ะ
หลายคนตกออกตกใจอยู่เหมือนกันเพราะว่าอาการค่อนข้างหนักนะคะ
คือไปปั่นจักรยานแล้วก็เห็นว่ามีแมวเนี่ยวิ่งตัดหน้ารถนั่นเองนะคะ
ก็เลยเกิดอุบัติเหตุขึ้น
คือพี่วูดดี้เนี่ยค่ะไปเที่ยวพักผ่อนที่หลวงพระบางที่ลาวนะคะ
ทีแรกเนี่ยก็กะว่าจะเที่ยวชิลแล้วก็เดี๋ยวค่อยบินกลับเมืองไทย
แต่นั่นแหละค่ะก็เกิดอุบัติเหตุซะก่อนนะคะ
คือมีน้องแมวเนี่ยวิ่งตัดหน้าระหว่างไปเที่ยวพี่วูดดี้ก็เลยต้องหลบไง

เห็นว่าทีแรกคิดว่าไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไร

สักพักพี่วูดดี้บอกว่ารู้สึกว่าเขาเริ่มบวมแล้วงอไม่ได้ด้วย
เจ็บจนพี่วูดดี้บอกว่าเหมือนเอามีดแทงแล้วก็ปักค้างเอาไว้ค่ะ
ทีมงานก็เลยตัดสินใจส่งทีมแพทย์บินไปรับมารักษาตัวที่กรุงเทพค่ะ
ตอนนี้ก็ถึงมือหมอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่วนอาการจะเป็นยังไงต้องผ่าตัดหรือเปล่า
บันเทิงไทยรัฐของเราถ้ามีโอกาสติดต่อได้จะรีบรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบทันทีนะ

แต่นิดนึงคุณช่วงนี้นะปีใหม่หลายคนบอกดวงเปลี่ยนใช่ไหม

ก็มีการเช็คดวงเช็คดวงจากหมอดูชื่อดังต่างนะคะ
หมอช้างแล้วก็มีหมอหลายท่านของไทยรัฐเรานี้นะคะ
เขาบอกว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยปีนี้หากว่าดีดีใจหายเลยนะ
แต่ถ้าเกิดว่าร้ายขึ้นมามันจะร้ายไม่ทันตั้งตัวค่ะ
แล้วพี่วุดดี้เองก็เกิดวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนราศีพิจิกพอดี
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณฟังหูไว้หูแล้วกัน
เอาใจช่วยให้พี่วูดดี้หายป่วยไวค่ะ
บางคนก็บอกว่าเป็นการฟาดเคราะห์ต้นปีแล้วตลอดทั้งปี

ราศีพิจิกนี่ตัวท็อปในวงการเยอะนะ
พี่ม้าออนภาคุณอ้ำพัชราภา

หลังจากนี้มีแต่เรื่องดีสำหรับชาวพิจิกแล้วก็ทุกราศีเลยนะคะ ถูกต้องแล้ว